สวัสดีค่ะข่าวกีฬาเช้าสดใสนะคะพบกับพิชชี่วรรณฑรค่ะ
ก็เลยมีการต้อนรับนักบิดที่มาร่วมแข่งขันแล้วก็รับด้วยวัฒนธรรมท้องถิ่นแบบน่ารักสุดๆค่ะ
ก็เดินทางไปร่วมกิจการต้อนรับนะคะที่หมู่บ้านท่องเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ซึ่งก็อย่างที่เห็นค่ะชาวบ้านก็จัดขบวนรำกลองยาวนะคะ
นักบิดก็ไปร่วมรำกันด้วยมีการบายสีสู่ขวัญแล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือ
แล้วก็ยังพาเหล่านักแข่งค่ะเข้าเยี่ยมชมวิถีชีวิตท้องถิ่นในหมู่บ้าน
บรรยากาศแล้วก็น่ารักแล้วก็เป็นกันเองค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งนักบิดนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้
มีวันคล้ายวันเกิดในวันที่ไปร่วมกิจกรรมพอดี
เหล่าชาวบ้านก็เลยเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ด้วยนะคะ
ซึ่งมาคัสเขาก็ออกมาบอกค่ะว่ารู้สึกประทับใจมากๆที่ชาวบ้านเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดให้
เป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆจริงๆ
ถือเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ที่ก็ไม่เคยได้รับจากการแข่งขันที่ไหนมาก่อนค่ะ